สวัสดีครับจีโร่มาแล้วครับ พบกับจีโร่แมน and Family ที่จะมามอบความสุขสนุกสนานไปกับเรื่องราวภารกิจของครอบครัวจีโร่พร้อมสาระดีๆ เกี่ยวกับสำนักงานสลากให้กับทุกคน ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เริ่ม สิบสอง มกราคม สองห้าหกสาม นี้นะครับ